ครับอีกไม่กี่วันเราจะผ่านพ้นปีนี้ไปแล้ว

มีแต่เรื่องหนักมีแต่เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น

ปีนี้นักข่าวประจำสภา
กลับมาตั้งฉายาให้กับนักการเมืองใหม่ครั้งแรกในรอบเจ็ดปี

แสบคันยิกทั้งนั้นเลยคุณคือ
คือหลายชื่อแบบว่า คือดูแล้ว
อะเริ่มชื่อแรกกันก่อน
ฉายาของสภาผู้แทนราชดร ปลวกจมปลัก
เพราะอะไรปลวกเนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่แบ่งงานกันทำเพื่อความอยู่รอด
บรรดาสอสอครับที่ทำงานเหมือนปลวกเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
ใช้สภาเป็นเครื่องมือชิงอำนาจและทำลายล้างฝั่งตรงข้าม
ยิ่งนานวันยิ่งจมปลักกับการทำงานแบบเดิม
ไม่สนใจแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

เออนี่ปลวกจมปลัก
อ้าว อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งฉายาวุฒิสภาครับ

บางครั้งทำร้ายชีวิตคนอื่นจนเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
วุฒิสภาไม่มีผลงานที่เห็นชัดเจนเหมือนปรสิต
ซ้ำยังนำพิษภัยมาสู่การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่ชะลอกระบวนการแก้ไขมานักต่อนักแล้ว

ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัย ครับ
อะไรล่ะเมื่อก่อนใบมีดโกนอาบน้ำพึ่งปีนี้
นี่ฮะครูใหญ่ไม้เรียวหักครับ

ถือไม้เรียวคอยกวดขันวินัยสอสอที่หย่อนยานแต่

ก็เลยเป็นฉายาครูใหญ่ไม้เรียวหัก
เดี๋ยวคือไม้มันอ่อนหรือนักเรียนก้นด้าน

อีกหนึ่งคนครับท่านประธานวุฒิสภาครับ

ว่าเออ ค่ะ

หัวตอมรอออเดอร์เพราะไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง

เป็นเหมือนหัวหลักหัวต่อไม่มีใครสนใจ
ทำหน้าที่รับคำสั่งเพียงเท่านั้น
นั่นไง หัวต่อเนี่ยก็คือเหมือนเป็นหัวหลักหัวต่อ โอ้โห

รอออเดอร์เนี่ยก็คือรอคำสั่งอย่างเดียว

ถูกต้องถูกต้องเขาเขียนมาเป็นเอกสารมานะฮะ
นักข่าวสภาบอกมาทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้พูดเองด้วย ครับอีกหนึ่งคนครับผู้นำ
ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ได้ฉายาสุทินคลังแสงไปครับนะด้วย
ผลที่ไม่มีบทบาทไม่โดดเด่น

เป็นดาวสภาของปีนี้เลย รอบนี้มาดี รอบนี้มาดี ทำการบ้านมาดี
อภิปรายอะไรเป๊ะ อภิปรายข้อมูลเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
จิกกัดแสบมากคือใช้คำน้อยแต่พลังของคำเนี่ยมหาศาลมาก
ฟังช่วงที่ท่านอภิปรายนะพี่ก็เฮ้ยใครเป็นผู้นำฝ่ายค้านวะเนี่ย
เออผมเคย เคย จริง คิดเหมือนกัน ค่ะ เนี่ยจนมีคน ถามว่าเอ้าเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม นี่ฮะ ครับ เอาจริงๆแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเลือก
หัวหน้าพักกันใหม่เนี่ยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ย
คุณสุธินก็เป็นคันดิเดตหัวหน้าพักเพื่อไทยนะ
นักข่าวสภาก็เลยยกตำแหน่งดาวเด่นให้กับคุณสุทินคลังแสงไปเลย ค่ะ

แล้วก็ ทำการ ประสานงานในการอภิปรายในสภาได้ค่อนข้างที่จะเด่นมาก เด่นมาก เออชอบ ชอบเออ
ส่วนดาวดับแห่งปีก็มีเหมือนกันคุณว่าใคร

วิสานเตชะธีรวัตร
เพราะอะไรอะเอามีดกรีดแขนไงจำได้ใช่ไหม

คุณวิสานเตชะทีมเราวัดสสเชียงบรายพักเพื่อไทย
เอามีดปลอกผลไม้กรีดแขนกลางสภา
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็เลยเป็นดาวดับแห่งปีไปคือ
คุณ วิสารก็ถือว่าเป็นนักการเมือง อาวุโสหลายสมัย นะครับอืม
ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีในสภาไง

ส่วนคู่กัดแห่งปีคงจะเป็นใครไม่ได้
นอกจากคู่นี้นี่ คุณศิราเจนจาคะ
กับคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะโต้กัน

นะฮะเหตุการณ์แห่งปีนักข่าวสภายกให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสส พะเยาพรรคพลังประชา นะ อ่า ผมผมจำ

นักข่าวสภายกให้นี่คือวาถะแห่งปี

เป็นคำชี้แจงของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ว่าสิ่งที่ตำรวจปราบรามยาเสพติด

ส่วนคนดีศรีสภานักข่าวสภามีมติยกเลิกตำแหน่งนี้
ไม่มี เพราะไม่มีใครเหมาะสมจะได้ตำแหน่งนี้ไปครอง
ไม่มีคนดีในสภาที่จะเป็นแบบอย่างได้เลย
นะครับ กี่ปีมาแล้วผมว่าเกินสิบปีแล้วนะที่ไม่มีตำแหน่งนี้
ยังไงก็คนที่อยู่ในสภาที่เขาเรียกว่าสภาผู้ทรงเกียรตินะฮะ

แล้วก็ปรับปรุงให้ชาวบ้านประชาชนเขาเห็นผลงานและหน้าที่ของ
เอาง่ายเราประชาชนเลือกท่านไป

ก็อยากจะเห็นอะไรที่มันคืบหน้าเพื่อปากท้องของประชาชนบ้าง
นี่ในรอบเจ็ดปีใช่ไหมที่ไม่ไม่ได้มีฉายาแบบ ใช่ใช่ ครับ นะฮะ
จำให้ได้นะครับแล้วก็เวลาเลือกก็คิดสมัยว่างั้นเองนะฮะ